สนับสนุนโดยใหม่สแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือรสแกงกะหรี่ญี่ปุ่นก็อร่อยนะครับ
ก็รู้สึกแย่เหมือนกันว่าเออเราก็พยายามระวังตัวที่สุดเหลือเกินแล้วแล้วก็ทำไมถึงว่าได้มีการแบบ
คือคนที่เอาโรคมาหรือมาติดโรคที่นี่

แล้วมาเจออย่างนี้เราก็เสียความรู้สึกนิดนึง
แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้เนอะเราก็ต้องดูแลตัวเราเอง
ปลดล็อกมาไม่กี่เดือนเองไม่กี่อาทิตย์เอง

อย่างนี้ก็มาอยู่ก็มาปิด

ก็ระยองเขาก็เดือดร้อนนะพี่

มีผลกระทบครับเพราะว่าเมื่อช่วงเช้านี้เอง

ได้รับข่าวมาจากกรุ๊ปหนึ่งนะครับ

นะฮะแล้วของเราเองจริงมันไม่ใช่เพียงแค่ที่ตัว
ตัวระยองชาเล่อย่างเดียวเรามีที่เกาะเสม็ดด้วย

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ถามตรงยังคงอยู่กับประเด็นเรื่องของโควิด สิบเก้า

ไม่ว่าจะเป็นที่ระยองหรือว่าในกรุงเทพก็แล้วแต่

เฉพาะวิธีการปฏิบัติเมื่อวานสองสองสายที่เราได้มีการโฟนอินในรายการนะคะ
ท่านแรกเป็นรองผู้บัญชาการทหารบกนะคะแต่ว่าท่านในฐานะที่นั่งในสบคด้วยนะคะ
คือถ้าดูจากคำตอบของเมื่อวานนี้ถ้าคุณผู้ชมได้ชมนะคะจะเป็นคำตอบที่พาให้ส่งลูกไปถึงว่าตกลงวิธีการปฏิบัติของหน่วยงานที่อยู่ในขอบข่ายของสาธารณสุข
มีวิธีปฏิบัติอย่างไรต่อเรื่องนี้เพราะว่าในส่วนของรองผบทบนะคะ
ท่านให้สัมภาษณ์เอาไว้บอกว่าจริงๆมีการชี้แจงกันตั้งแต่ตอนที่ลงที่อู่ตะเภาเจ้าที่สนามบินก็เข้าไปชี้แจงแล้วว่าทำอะไรได้บ้าง
ทำอะไรไม่ได้บ้างทีนี้การมาถึงที่โรงแรมเป็นการจองโดยสถานทูตเองนะคะ
ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลไทยที่จัดหาให้นะคะ คนที่ควรจะต้องมาดูแลตรงนี้เนี่ย
คำตอบทำให้เข้าใจว่าต้องเป็นเจ้าหน้าที่ทางด้านสาธารณสุขแต่รองผบทบก็บอกนะคะ
ว่าไม่ได้แปลว่าจะต้องมาประกบติดตลอดเวลาเลยนะคะแต่ทีนี้ คำคำถามเนี่ยต้องไปถามเรื่องนี้ต่อที่สธนะคะ
เฉพาะสอทอในพื้นที่ นี่เรื่องหนึ่งที่ระยองส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็คือที่
สนามบินสุวรรณภูมินะคะในกรณีการ มีการผ่านด่านที่สุวรรณภูมิแล้วคุณพ่อ
ซึ่งเป็นอุปทูตของน้องเก้าขวบเด็กผู้หญิงนะคะได้มีการแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
ว่าลูกสาวเป็นปอดบวมอันนี้ก็รองพบทบเป็นคนให้ข่าวนะคะ
คำถามก็คือว่าถ้าเป็นแบบนั้นลักษณะของความผิดปกติในระบบทางเดินหายใจ
ลักษณะแบบนี้แล้วบวกกับการมาจากต่างประเทศเนี่ยนะคะ
เป็นไปได้หรือไม่ที่จะกักตัวเพื่อรอผล เพื่อรอผลอยู่ที่สนามบินก่อน
ไม่ได้หมายถึงทุกกรณีด้วยนะคะหมายถึงกรณีนี้นะคะ
ซึ่งคำตอบของโฆษกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าสามารถใช้อำนาจที่ด่านหน้า
โดยเฉพาะทางด้านสาธารณสุขขอให้รอผลอยู่ที่สนามบินได้
สองเรื่องนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยถูกโยนกลับไปที่การทำงานของสาธารณสุข
วันนี้เราจะคุยกันในสายกับรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะ คุณหมอปรีชาเปรมปรีค่ะ
รองอธิบดีสวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
ท่านรองค่ะคือต้องการวิธีปฏิบัติให้ให้เราเข้าใจตรงกันก่อนนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานี้ที่เราได้สัมภาษณ์เนี่ยในกรณีของกรุงเทพกับระยอง
คำตอบพาให้เข้าใจว่า ขั้นตอนที่อยู่ในช่วงรอยต่อของการจะ
จะเข้าไม่เข้าประเทศในกรณีของผู้ติดเชื้อเนี่ยนะคะเหมือนอยู่ที่
การทำงานของสาธารณสุขเลยดิฉันเอาที่ระยองก่อน
ที่ระยองเนี่ยนะคะทางรองพบทบบอกว่าที่สนามบินอุตภัวเนี่ยนะคะ
ได้มีการแจ้งแล้วเรียบร้อยว่าทำอะไรได้และทำอะไรไม่ได้
ทีนี้เมื่อมาถึงที่โรงแรมเนี่ยนะคะก็เลยเป็นหน้าที่ของสาธารณสุข
คือคือถ้าดูขอบข่ายหน้าที่นะคะเป็นของสาธารณสุขในพื้นที่
คำถามคืออันนี้เข้าใจตรงกันไหมคะท่าน อืมพอดีไม่ได้ก็ไม่ได้ดูเคสนี้นะครับ
แต่ก็คืออย่างนี้นะครับว่าถ้ากรณีที่สาธารณสุขจะ
มันจะมีสองส่วนนะครับคือตรงที่ด่านใช่ไหมครับ
ตรงที่ด่านด่านผ่านที่สนามบินของอุตภเปาใช่ไหมครับ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่อาจจะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอยู่ด้วยนะครับ
ซึ่งซึ่งก็ถ้าเกิดตรงนั้นมีการตัดสินใจยังไง
หรือว่ายังไงอันนั้นก็อันนั้นก็ส่วนที่หนึ่งนะครับ
นะครับส่วนที่หนึ่งแต่แต่ตรงนี้ผมผมไม่ได้ข้อมูลเนาะ
ให้ข้อมูลว่าว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่แต่ว่าก็เห็นว่า
มีการพยายามที่จะหาดูว่ามีเจ้าหน้าที่ที่เรา
เราประจำอยู่หรือเปล่านะครับนะครับ กำลังเช็คอยู่
ครับ ที่สองคือว่าตอนที่ ที่มาที่ที่โรงแรมเนี่ยนะครับ
เนื่องจากว่า โรงแรมนี้ไม่ได้เป็นโรงแรมใน state quarantine
เพราะฉะนั้นก็จะไม่ไม่มีเรื่องของการที่จะเจ้าหน้าที่จะไปตรวจสอบโดยตรงนะครับ
นะครับอันนั้นคือสิ่งสิ่งแรกนะครับยกเว้นว่าถ้าเกิดมีการแจ้งเข้าไปว่าอืม
ว่าขอให้ให้มีการเข้าไปตรวจสอบว่ามี ลูกเรือ ที่เข้ามาพักเนี่ยนะครับ
อันนั้นก็ทางสาธารณสุขก็คงจะเข้าไปช่วยตรวจสอบให้นะครับ
แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นถูก assign ว่า ว่าเป็น state quarantine เลยเนี่ย
ก็จะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่เข้าไปดูแลประจำอยู่แล้วนะครับ อ่า
เรียนทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะคะคือไม่ว่าจะเป็นสนามบินไหนก็ตาม
รวมถึงที่อู่ตะเภาเนี่ยพอลงมาแล้วนอกเหนือจากเจ้าหน้าที่สนามบินเองเนี่ย
จะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอยู่ตรงอยู่ตรงด่านหน้าร่วมกันเหมือนกับสนามบินอื่น
ถูกไหมคะท่านรอง ครับครับถูกต้องครับ เพื่อเชิญค่ะ
แต่ว่าคือตรงนั้นถ้าเราคัดกรองคือถ้าไม่มี
ซึ่งลูกเรือจะต้องเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่เขากำหนดให้

คือการที่จะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอยู่ที่สนามบินเนี่ย

มีการคือเหมือนกับตรวจสุขภาพเหมือนกับเวลาผ่านด่านนะคะว่า
ไข้ผิดปกติไหมมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจไหม
ส่วนเรื่องของการแจ้งว่าเขาเข้ามาแล้วเขาทำอะไรได้ไม่ได้เนี่ยนะคะ
เป็นหน้าที่ของใครที่จะต้องแจ้งคนที่เดินทางเข้าประเทศ
ในกลุ่มสิบเอ็ดกลุ่มที่ที่กำหนดไว้โดยข้อกำหนดนะคะ
ในสิบเอ็ดในกลุ่มนี้ใช่ไหมครับ
กลุ่มนี้ก็คือก็เป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง
ตามข้อตกลงเดิมทางคนที่อนุญาตให้เข้ามา
นั้นทุกคนก็จะแจ้งตามหน้าที่ของตัวเอง
ผมก็ไม่รู้หรอกว่าจะมีใครแจ้งบ้างหรือเปล่านะครับแต่ก็
แต่ด้วยเบื้องต้นเนี่ยถ้าถูกได้รับอนุญาตให้เข้ามาเนี่ย
คนเบื้องต้นเลยก็ต้องแจ้งว่าคุณจะต้องไปอยู่ในพื้นที่ที่ที่กำหนดไว้นะครับ ค่ะ
นี่อย่างที่อย่างที่ท่านรองอธิบดีบอกเนี่ยนะคะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้ฉันถามท่านรองพบทบ.
ในฐานะที่นั่นนั่งอยู่ในสบคด้วยเนี่ย
บอกว่าคือดีวารีเนี่ยเป็นโรงแรมที่กำลังจะเป็นสถานกักกันตามข้อกำหนดที่ออกมานะคะ
ยังไม่ได้เป็นนะคะกำลังจะเป็นอ่า
ซึ่งแปลว่าถ้าสมมุติเป็นลักษณะของเป็นโรงแรมที่เป็น state quarantine ของรัฐนะคะ
หรือว่าจะเป็นสถานกักกันของรัฐตามประกาศก็แล้วแต่เนี่ย
คือถ้าประกาศเป็นอย่างเป็นทางการปุ๊บที่นั่นจะมีเจ้าหน้าที่ทางด้านสาธารณสุขไปประจำอยู่เหรอคะ
ครับครับจะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้าไปดูแลให้ครับครับ
เพราะฉะนั้นการ ยังไม่ได้รับรับการประเมินนะครับ
แล้วก็ทางทีมแม้แต่ทางทีม เจ้าหน้าที่ของโรงแรมเองก็ยังไม่ได้มีการที่ถูกซักซ้อมว่าจะต้องทำอะไรตามขั้นตอนครับ
ตามระเบียบขั้นตอนที่ทาง กรมสนับสนุนเขากำหนดไว้นะครับอันนั้น ครับ ครับประมาณ ค่ะ
ค่ะเอ๊ะแล้วถ้าถ้านะคะถ้าสมมุติว่าสถานที่ที่คนที่มาจากต่างประเทศจะเข้าพักยังไม่ได้เป็นสถานกักเอ่อ
สถานที่กักกันหรือว่าจะเรียกว่า state quarantine ใดใดก็แล้วแต่เนี่ย
จริงจริงต้องไม่เป็นต้องยังไม่ใช่สถานที่ที่จะใช้ถูกไหมคะเรียนเข้าใจหลักการถูกไหมคะ
คือถ้ายังไม่ได้เป็นอย่างเป็นทางการเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้รับการอบรม
ยังไม่ได้รับการบอกกล่าวว่าต้องปฏิบัติอย่างไรหรือปฏิบัติต่อคนพักอย่างไร
คือสถานที่นั้นต้องยังไม่ใช้ถูกหรือเปล่าคะ ก็ถ้า ตามหลักการก็จะก็ควรจะเป็นแบบนั้นนะครับ
หลักการนะครับเพียงแต่ว่าผมก็ไม่เราก็คงคิดว่า
อาจจะเป็นเรื่องการความอารมณ์อร่วยกันระหว่างทาง อ่าทางท่านอ่า
ทูตใช่ไหมที่จองไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ค่ะ
คิดว่าแล้วก็คิดว่าคงจะมีการกำชับกันในระบบเองว่าอ่า
พักที่นี่ได้แต่อาจจะห้ามออกไปไหนอะไรอย่างนี้นะครับ
อันนั้นคือเป็นสิ่งที่ที่น่าจะน่าจะเป็นการความคล้าย
กึ่งอรุมอร่วยนะผมเข้าใจว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ
ค่ะท่านรองอธิบดีค่ะคำถามดิฉันเนี่ยนะคะคือ
ถ้าท่านสบายใจตอบแค่ไหนก็ได้นะคะไม่เป็นไรหรือว่าตอบในลักษณะของหลักการ
ไม่ใช่เฉพาะเจาะจงได้ไม่มีปัญหานะคะดิฉันก็พอจะเข้าใจสถานการณ์อยู่ค่ะ
ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องก็คือว่าเมื่อวานนี้ฉันก็ถามรองพบทบเช่นเดียวกันนะคะ
ว่าการที่การที่สถานทูตเนี่ยจองที่พักด้วยตัวเองเลย
โดยไม่ได้ผ่านการจัดสรรโดยรัฐบาลไทยเนี่ยจริงลักษณะแบบนี้เนี่ย
เอาอย่างนี้นะคะเรียนเลือกใช้คำ คำให้ละมุนละม่อมหน่อยก็คือว่า
คือจริงจริงวิธีปฏิบัติต้องไม่เป็นแบบนี้ถูกไหมคะคือวิธีปฏิบัติต้องคือ
รัฐบาลไทยหรือหน่วยงานราชการของไทยต้องเป็นคนจัดสรรว่าใครที่เดินทางเข้ามา
ต่อให้เป็นสิบเอ็ดกลุ่มที่กำหนดไว้ก็แล้วแต่จะต้องเป็นรัฐบาลไทยเป็นคนจัดแจงเรื่องนี้ให้ถูกไหมคะ
ครับก็ในกลุ่มกลุ่มนี้ก็จะบอกว่าเราเราจะกำหนดไว้ครับอย่างเช่น กรณีลูกเรือทั้งหมดเนี่ย
ถ้าลงที่ไหนก็จะมีพื้นที่ที่ให้อยู่โรงแรมที่ให้อยู่อันนั้นก็เป็นข้อข้อกำหนดครับ
ถ้ามีกลุ่มเฉพาะกลุ่มทูตเท่านั้นที่จะให้บอกว่าอยู่ในพื้นที่ของทูตแค่นั้นนะครับ
อันนั้นคือตามปฏิบัตินะครับฉะนั้นกลุ่มนี้ก็คงจะต้องเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ทาง
ที่ตามที่สบคบอกกำหนดนะครับ ค่ะ
ครับประมาณนั้นนะครับ ค่ะท่านรองค่ะอันนี้อันนี้ภาพหนึ่งนะคะ
ส่วนอีกภาพหนึ่งฉันต้องการรอยต่อว่าหลังจากที่ทหาร
ไม่ว่าจะแบ่งเป็นลักษณะยี่สิบเจ็ดแล้วก็บวกอีกกลุ่มย่อยนะคะ
หรือว่าในยี่สิบเจ็ดแล้วก็แบ่งเป็นทีละทีละกลุ่มย่อยใดก็แล้วแต่เนี่ย
คือ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขพื้นที่เนี่ยรู้ตอนไหนถึงได้เข้ามา
เหมือนกับประกบเพื่อขอตรวจร่างกาย
จนได้ทราบว่ามีหนึ่งคนติดเชื้อโควิดคะ
คือทราบจากการแจ้งของใครทราบตอนกี่โมง
วิธีปฏิบัติของจริงของของวันนั้นเนี่ยเกิดขึ้นยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวนะข้อมูลไม่ได้อยู่ที่ผมนะอันนี้อันนี้อันนี้ผมอาจจะยังตอบไม่
ได้เนอะ เพราะว่า ได้ค่ะไม่
ไม่เป็นไรค่ะเข้าใจได้ค่ะท่านรองอธิบดี
ครับเพราะผมไปลงอีกพื้นที่หนึ่ง

งั้นเอาอย่างนี้เราได้หลักการวิธีปฏิบัติครอบในเรื่องของระยองแล้วนะคะ
ที่ฉันกลับมาที่กรณีของกรุงเทพมหานครค่ะท่านรองอธิบดี
ตกลงแล้วเนี่ยนะคะตรงที่สุวรรณภูมิเนี่ยณที่สนามบิน
รู้ ตอนกี่โมงคะว่าสาวน้อยเก้าขวบลูกอุปทูตเนี่ยเธอติดเชื้อโควิด
คือตอนที่ลงมาเราจะคัดกรองใช่ไหมครับก็จะมีทั้งทั้งคนไทยแล้วก็มีทั้งทั้งลูกอุปทูตที่ลงมาใช่ไหมครับ
คนที่มีกลุ่มที่อาการเข้าได้เนาะนะครับค่ะอ่า

พวกที่ถีบเนี่ยหลังจากคือรู้หลังจากที่เราปล่อยเราปล่อยตัวไปแล้วเพราะว่ามันใช้เวลาสักประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะครับ
การอะไรนะครับ มีอาการมีอาการเป็นหวัดอะไรเงี้ยนะแต่ว่าไม่ไม่ได้มีไข้อะไรเนี่ย
กลับไปแล้วไปรอผลตามที่ที่ที่เรากำหนดนะครับก็คือไปอยู่ที่บ้านของท่านทูต ตามนั้นครับครับ
ก็พอสักประมาณสิบสิบโมงวะผมเข้าใจว่าประมาณสักสิบโมงสิบสิบโมงกว่าเนี่ย
แล้วก็แจ้งผลแล้วก็เขาเขาก็พาเข้าเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับตอนสักสิบเอ็ดโมงครับครับ
ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปตรงจุดที่มีการตรวจ คนเดินทางมาถึงเนี่ยนะคะ
ถ้าไม่ใช่น้องเก้าขวบคนนี้แต่อยู่ในลักษณะอาการเดียวกัน
หรือว่าอยู่ในกลุ่มที่ ต้องต้องสงสัยเหมือนกันเนี่ยคนอื่นกลับบ้านได้ทันที

คือคือจะมีถ้ามีไข้ เกิน สามสิบเจ็ดจุดแปดจุดห้า ขึ้นไปเนาะถ้ามีไข้เลยเนี่ย
เราจะส่งทุกคนที่มีไข้เนี่ยไปที่โรงพยาบาลนะครับนะครับ
แต่ว่าถ้ามีอาการเฉยเป็นไข้หวัดเป็นหวัดไปเฉยไม่มีไข้อะไรเนาะ
อันนี้เราก็ตรวจตรวจเขานะอย่างใน สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด รายเนี่ยเราก็ตรวจเขานะครับ เนาะนะครับ
แล้วถ้าเกิดผลออกผลบวกออกผลผลการตรวจออก
อันนี้เป็นวิธีปฏิบัติครับ
คือนอกนอกเหนือจากเด็กผู้หญิงเก้าขวบคนนี้คนอื่นที่เข้ารักษณะเดียวกันเนี่ยพอ
ทีนี้เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะเรียนถามท่านรองพบทบ.
ท่านให้สัมภาษณ์ไว้บอกว่าท่านอุปทูตคือท่านหมายถึงคุณพ่อนะคะ
คุณพ่อได้แจ้งที่สนามบินว่าลูกสาวมีอาการปอดบวม

อันนี้ก็จากการคัดกรองเนี่ยก็เบื้องต้นเนี่ย
นะครับก็เลยได้ถึงได้ปล่อยมา
นะครับ อืม ถ้าถ้าถ้าเป็นไปตาม
รองพบทบบอกเมื่อวานนี้ว่าทางคุณพ่อได้แจ้งเจ้าหน้าที่ว่า
ลูกสาวเป็นปอดมีอาการปอดบวมเนี่ย วิธีทำงานของสาธารณสุขตรงนั้นเนี่ยจะตัดสินใจยังไงคะ
ก็ถ้าถ้าปอดบวมก็ถ้าลักษณะปอดบวมมีหอบเหนื่อยเนาะนะครับ
เราก็จะส่งเข้าไปหรือไม่ก็ ก็ให้ผู้ ให้หาโรงพยาบาลที่เหมาะสมให้กับทางท่านท่านทูตมาที่จะพาลูกไปนะครับ
นะครับก็เป็นวิธีหนึ่งครับ ถ้าถ้าถ้ารู้ตรงนั้นเลยนะครับ
คืออย่างนี้ค่ะดิฉันไม่แน่ใจว่าทางรองพบทบเมื่อวานี้ที่ให้สัมภาษณ์ไว้ท่านได้ข้อมูลจากทีมไหนนะคะ
แต่ว่าท่านบอกว่าทางคุณพ่อของน้องเก้าขวบเนี่ยเป็นคนแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าลูกสาวมีอาการปอดบวม
ก็เลยเช็คกับท่านรองอธิบดีอีกทีนึงว่าเอ๊ะตกลงทีมสาธารณสุขได้รับแจ้งข้อมูลนี้
ตอนที่ทางครอบครัวอุปทูตเนี่ยยังอยู่ที่สุวรรณภูมิหรือเปล่า
ซึ่งตามรายงานคือไม่มีใช่ไหมคะ
ครับตามรายงานไม่ได้มีแจ้งแจ้งดังนั้นครับ

แน่ใจนะนะครับถ้ามีการแจ้งก็คงจะมีวิธีการปฏิบัติอีกแบบ
ค่ะคือโดยหลักการมันจะต้องมีการปฏิบัติอีกแบบหนึ่งเลยถูกไหมคะ

ถ้าเกิดมีไข้อย่างมีไข้สูงเนี่ยเราก็เราก็ส่งไปก่อนเลยครับเรา
เราคงไม่ไม่ให้ไปเข้าที่พักนะครับแล้วก็หาที่โรงพยาบาลที่เหมาะสมให้นะครับ
ค่ะ แล้วก็เมื่อวานเนี้ยท่านรองผบทบเนี่ยท่านบอกด้วยนะคะว่าคือหลังจากที่ มีมี
มีการตรวจเด็กแล้วเนี่ยเนื่องจากเด็กมีอาการไม่สบายอยู่ระดับหนึ่งนะคะ
ก็เลยอาจจะมีความงอแงเนื่องจากน้องเก้าขวบด้วยซึ่งเด็กมากนะคะ
ก็เลยให้ให้กลับไปที่พักของของท่านอุปทูตอันนี้เป็นการตัดสินใจ จริงที่ที่จุดตรวจหรือเปล่าคะ
คือเด็กงอแงก็เลยให้กลับบ้านอย่างนี้ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ไม่ละมันครับเพราะว่าอันที่หนึ่งก็คือถ้ามันไม่มีอาการที่รุนแรงมาก
หมายถึงว่าเข้าได้ก็เราก็ปล่อยกลับตามตาม ตามเกณฑ์ของคนที่ยังไม่สงสัยว่าเป็นผู้ป่วยนะครับ
เนาะนั่นก็คือปล่อยไปตามตามสิทธิ์นะครับสิทธิ์ของท่านทางทางทางท่านทูตที่ว่าจะพาเข้าไปที่บ้านพักอะไรเงี้ยนะครับ

ทีนี้ค่ะเมื่อวานนี้มันมีอยู่มันมีอยู่ประโยคที่พูดออกมาเป็นข่าวอะค่ะ
ท่านรองอธิบดีที่บอกว่าเป็นสิทธิพิเศษทางการทูตอันนี้มีมีการขยายความหน่อยดีไหมคะ

ก็คือว่าคือว่าปกติแล้วถ้าเกิดถ้าเกิด ทูตและครอบครัวเดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะครับ
ก็จะได้สิทธิ์ก็คือว่าอันที่หนึ่งก็คือคือก็เข้าไปอยู่ในที่ของตัวเองเท่านั้นนะครับที่ของตัวเองกักตัวเองนะครับ
อันที่สองคือว่าถ้าไม่มีคือคือถ้าถ้าไม่มีอาการอะไรเลยเนี่ย
เราก็ไม่ได้เราก็แค่คัดกรองปกติก็ปล่อยเข้าไปพักได้เลยนะครับ
แต่พอดีลูกของท่านทูตเนี่ยคงมีอาการอยู่บ้างเล็กน้อย
อย่างเช่นเขาบอกว่ามีอาการไอเราก็เลยมีการเก็บสวอปนะครับ
แล้วก็ให้ไปรอผลที่บ้านนะครับที่บ้านที่สถานทูตนะครับประมาณนี้ครับ
อืม เมื่อวานอาจจะ เขา อาจจะแบบเข้าใจกันคาดว่าเป็นเอกสิทธิ์
จริงก็คือเป็นสิ่งที่กำหนดไว้ตามโปรโตคอลของสบคแล้วครับ

คือเรากำหนดไว้แล้วว่ากลุ่มทูตและครอบครัว เนี่ย เข้ามาแล้วก็สามารถที่จะ
เข้าไปที่พักของตัวเองแล้วก็อยู่ในที่พักของตัวเองเท่านั้นนะครับ
คือคืออย่างนี้นะคะที่ฉันสรุปให้ถ้าถ้าผิดท่านรองอธิบดีแย้งแย้งดิฉันเลยนะคะ
ก็คือว่าจริงคนที่เดินทางจากต่างประเทศแล้วเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะ มีอาการหรือไม่มีอาการแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ถ้าเป็นท่านทูตหรือครอบครัวก็จะเข้าไปที่พักของท่านทูต
อันนี้คือเป็นไปตามข้อกำหนดที่ออกมานะคะคุณผู้ชมที่ที่รองอธิบดีพูดเนี่ย
ก็คือตามเอกสารเลยนะคะว่าจะมีกลุ่มของคนที่ถูกปฏิบัติแบบนี้เนี่ย
กลุ่มด้วยกันทีนี้ ก็คือว่าถ้าถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยกลับจากต่างประเทศ
ตามข้อกำหนดที่กำหนดไว้นะคะแล้วก็ในกรณีของน้องเก้าขวบเนี่ย
เนื่องจากมี มีอาการนิดหน่อยที่บอกว่ามีอาการนิดหน่อยก็คือบอกว่ามีแค่ไอแล้วก็อุณหภูมินะคะ
ไม่ได้มีไข้เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า นะคะ ซึ่งถ้ามีถ้ามีก็คือจะประสานให้ไปโรงพยาบาลที่เหมาะสมเลย
แต่ว่าเมื่อวานเมื่อวันที่ตรวจเนี่ยไม่ได้มีก็เข้าลักษณะข้อกำหนดเดิมก็คือกลับไปพักที่บ้านของทูต

เพราะฉะนั้นจริงแล้วถ้าจะใช้คำว่าพิเศษหรือไม่ก็แล้วแต่นะคะแต่ว่า
ถ้าคนทั่วไปจะเข้าใจว่าอย่างนี้เรียกพิเศษเพราะมันถูกกำหนดไว้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่เป็นแบบนี้
มันจะถูกกำหนดไว้ว่าเป็นแค่กลุ่มบางกลุ่มเท่านั้นที่ถูกปฏิบัติแบบนี้
แต่ที่รองอธิบดีบอกคือว่าไม่ได้พิเศษแล้วบวกพิเศษบวกพิเศษเข้าไปอีกอย่างนี้ถูกไหมคะ
ครับประมาณครับ เข้าใจเข้าใจค่ะ ขอ ค่ะ
ระวังให้ท่านด้วยค่ะ อีกหนึ่งเรื่องค่ะ
ก็ไม่พบคำถามคือว่าตกลงเราจะยังใช้การตรวจอุณหภูมิในการเข้าอาคารเข้าสถานที่ต่างๆอยู่ไหมคะ
เรื่องมีไข้ถ้ามันมีไข้จริงนะครับถ้ามันมีไข้จริง
ความว่าจะไม่ป่วยนะครับอันนี้ก็เพราะฉะนั้นการ
คัดกรองก็อันที่หนึ่งก็คงยังมีประโยชน์อยู่
สำหรับถ้าเกิดเจอคนที่มีไข้เราก็จะได้
ตรวจไปแล้วไม่มีไข้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะถามว่า

ถ้าเจอถ้าคนมีไข้มาเราก็สามารถจะคัดกรองได้นะครับ

การที่เราไปตั้ง temperature วัดเนี่ย

ให้มีความระมัดระวังตัวเอง
มีความ ตื่นตัวในการที่จะป้องกันตัวเองนะครับ

คิดว่ามันจะเป็นส่วนทำให้มีมาตรการที่

ในประเทศไทยเรานะครับ ค่ะค่ะเขา

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเราจะต่อสายทางเอกชนนะคะ
ความจริงแล้ววันนี้ต้องมีรัฐมนตรีช่วยสาธิตปิตุเตชะมานั่งในรายการนะคะ
แต่ว่ารัฐมนตรีช่วยเนี่ยเทรายการเราค่อนข้างจะกระชั้นนิดนึงนะคะ

แล้วก็เท่าที่ทราบเนี่ยเราอาจจะไม่ได้สายใครที่เป็นสาธารณสุขในพื้นที่เลย
เพราะว่าต้องรับนายกที่ระยองสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราอยู่ในสายกันกับนายกสมาคมท่องเที่ยวเกาะเสม็ดจังหวัดระยองนะคะ

คุณสลินทิพย์วันนี้ได้ไปรอพบนายกกับเขาด้วยไหมคะ

ทีนี้ในส่วนของระยอง
ไม่ใช่ค่ะที่ฉันถามเพราะว่าเห็นนายกไปที่ระยองแล้วก็เหมือนน่าจะเกณฑ์คนไป ไปไปอยู่ตรงนั้นพอสมควรนะคะ
คำว่าเกณฑ์คนหมายถึงว่าคือทำให้คนไปรวมกันอยู่เยอะพอสมควรนะคะ
ทีนี้ในส่วนของการ การท่องเที่ยวที่จังหวัดระยองเป็นยังไงบ้างคะในช่วงสักสี่สิบแปดชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
คือวันวันแรกอะนะคะที่พอได้รับข่าวข้อมูลข่าวสารน่ะนะคะ
ทั้งทั้งที่ลูกค้าจะเข้าพักในวันรุ่งขึ้นแล้วนะคะ

พอโรงแรมที่ระยองได้รับผลกระทบมีการยกเลิกทีนี้ก็เลย เลยลามมาถึงเกาะเสม็ดด้วยเช่นกัน
เพราะว่าเกาะเสม็ดก็อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดระยองค่ะ
เอางี้นะคะคือคือตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่คนยกเลิกเราเราพอจะจับจับสาเหตุหลักได้ไหมคะ
คือแค่บรรยากาศมันไม่เอื้อแล้วหรือว่าคนกลัวว่าจะเกิดการติดเชื้อไม่รู้ว่าไปที่ไหนจะจะอันตรายไม่อันตราย
หรือว่ามันเกิดจากเหมือนกับรับข่าวมากเกินไปแล้วก็แบบตื่นตนกตกใจกันไปหมดคะ
คือเราเข้าใจนะคะว่าพอมีข่าวว่าตรงที่ตรงจุดไหนมีการแพร่ระบาดของเชื้อทุกๆคนก็จะมีความวิตกกังวลอยู่แล้วนะคะว่า อืม
ฉันก็จะไม่ไปในพื้นที่สุ่มเสี่ยง ในเมื่อมีสถานที่ที่ท่องเที่ยวที่ที่อื่นฉันก็ไปที่อื่นก็ได้ ในในลักษณะของความเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ
ถึงแม้ว่าความใจนี่อยากจะมาที่เกาะเสม็ดก็จริงนะคะ แต่ว่าด้วยด้วยความที่กลัวว่าเอ๊ะมันจะเลยลามไปถึงเกาะเสม็ดด้วยหรือไม่นั้นน่ะค่ะ
เราก็พยายามให้ข้อมูลข่าวสารให้กับนักท่องเที่ยวแล้วนะคะแต่ด้วยความที่ว่าบางคนที่เข้าใจเขาก็อาจจะมาเที่ยวได้
เพราะว่าเกาะเสม็ดกับตัวระยองนี่มันก็ห่างกันประมาณยี่สิบสิบกิโลนะคะ แล้วก็มีหลายช่องทางที่จะสามารถเดินทางเข้าไปถึงเสม็ดได้โดยที่ไม่ต้องผ่านตัวเมือง
ทีนี้นักท่องเที่ยวที่ไม่เข้าใจเลยก็ไม่สนอะไรใดทั้งสิ้นเพราะว่าก็กลัวด้วยความที่กลัวนะคะเขาจะเขาจะพาตัวเองเข้ามาในพื้นที่สุ่มเสี่ยงทำไมเพื่ออะไร
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นการที่ยกเลิกดีกว่านะคะ
คือจริงแล้วที่ที่เราคุยกับทางเกาะเสม็ดเนี่ยเพราะว่าคือมันพูดกันแบบตรงไปตรงมาก็เหมือนกับแบบเราคุยกับส่วนที่มันแยกกันไปเลยนะคะคือเป็นเกาะอะเนาะใช่ไหมคะ
แต่ว่า เนื่องจากสังกัดในจังหวัดระยองก็เลยโดนโดนไปด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ ใช่ ค่ะใช่
ใช่ค่ะโดนผลกระทบไปด้วยค่ะ
อย่างนี้ในระยองไม่เละหมดเลยเหรอคะเนี่ย
ในระยองนี่พื้นที่น่า ลูกค้าที่ด้วยด้วยด้วยกันเองรู้จักกันเองนะคะจะแต่งงานอยู่แค่อีกสองวันนี้ยังยกเลิกเลยค่ะ
งานแต่งยังต้องยกเลิก เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยด้วยความที่กลัวในพื้นที่แต่ว่าเราก็เข้าใจนะคะว่าเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยตรงพื้นที่บริเวณนั้นเขาก็ควบคุมอยู่แล้วใช่ไหมคะ

ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ตรงไหนแล้วส่วนนอกเหนือจากพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันก็น่าที่จะปลอดภัยแล้วเราก็พยายามที่จะบอกอยู่เสมอว่าพื้นที่ของเกาะเสม็ดเนี่ย เรามีการคัดกรองตั้งแต่ท่าเรือทั้งหมด หกเจ็ด ท่าทางทางฝั่งบ้านเพ แล้วจนกระทั่งมาเข้าที่สะพานอบจซึ่งเป็นสะพานท่าเรือเดียวของเกาะเสม็ดเนี่ยเราก็มีการคัดกรองอีกรอบนึงแล้วจนกว่าจะเข้าที่พักเราก็มี สามสี่ชั้น นะคะแล้วเรามั่นใจว่าพื้นที่ของเราเป็นพื้นที่ที่ปลอด

อยากจะไปถามหาความผิดจากใครอะนะคะแต่ว่าเราพยายามที่จะรักษามาตรการกาดไม่ตกอยู่แล้วแต่ทางหน่วยงานเองกับปล่อยปละละเลยให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วทำให้ประชาชนแล้วผู้ประกอบกิจการทั้งหลายที่อยู่บนทั้งระยองทั้งเสม็ดเนี่ยได้รับผลกระทบไปแบบนี้ท่านจะต้องออกมาดูแล้ว มองและเห็นถึงความรับผิดชอบที่จะต้องควรรับ ดูแลยังไงแบบไหนเหมือนการที่บอกว่าการเยียวยา

กิดขึ้นที่ระยองต่อนะคะขอบคุณคุณสรินทิพย์ตอนนี้ก่อนนะ คะ อ่าค่ะสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเนื่องนอกเหนือจากการท่องเที่ยวแล้วนะคะเรื่องของการศึกษาเองก็ทันทีเช่นเดียวกันหลังจากที่เกิดข่าวเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมากับศึกษาธิการจังหวัดระยองค่ะ ค่ะได้ขอบพระคุณ มากค่ะค่ะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
ตกลงสถานศึกษากี่แห่งคะที่ปิดแล้วตอนนี้นะคะ
ครับครับเรามีข้อมูลที่ ได้รายงานกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็ได้รายงานในที่ประชุมของ จังหวัด
ซึ่งเป็นคณะกรรมการควบคุมโรคแล้วก็คณะกรรมการศูนย์บริหารสถานการณ์ การแพร่ระบาดครับ
ก็ได้ตัวเลขที่ เราได้นำเสนอเป็นตัวเลขการปิดสถานศึกษาจากหน่วยงานต้นสังกัด
ที่เรารับรองตัวเลขให้ตรงกันครับ
ตอนนี้ที่ล่าสุดนะครับล่าสุดเมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก็จะได้รับรายงาน ปิด โรงเรียนมาสองร้อยสามสิบสี่แห่ง
แต่ก็เรียนคุณจอมขวัญนะครับว่าการคำว่าการปิดเรียนของเรา
ในในครั้งนี้เนี่ยคือเราปิดเรียนเพื่อ จะบริหารในเรื่องของ การสถานที่

แต่ว่าเด็กเด็กของเราทุกคนทุกสังกัดก็ได้เรียนนะครับ
ได้มีการเรียนการสอน ผ่านช่องทางที่เราได้มีการเตรียมความพร้อมไว้ก่อนหน้านี้แล้ว

เพราะฉะนั้นเป็นการปิดที่เรายังมีการเรียนการสอนอยู่ครับคุณจอมขวัญครับ
ที่บอกว่าเรียนคือเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะศึกษา
ครับผมก็มีการเรียน on air ออนไลน์ onsite หรือว่าการเรียนผ่านช่องทางที่มีแอปพลิเคชัน
มีแพลตฟอร์มต่างๆนะครับที่คุณครูผู้สอนสามารถพบกับนักเรียนนักศึกษาของเราได้ครับสามารถจัดการเรียน การสอนได้ครับผม ค่ะ
เรียนถามท่านแบบนี้ค่ะเนื่องจากเรียนฟังนายกให้สัมภาษณ์นักข่าวเนี่ย
คือเนื่องจากก็ยังไม่ได้มีรายชื่อคนไทยหรือคนในพื้นที่ติดเชื้อ
ทำไมต้องปิดเยอะตั้งสองร้อยกว่าแห่งอะคะ
คือนายกก็ยังบอกเลยว่าเอ๊ะหรือเสพข่าวมากไป
ทำไมถึงปิดเยอะขนาดนี้คะ ครับครับถูกต้องแล้วครับ
เพราะว่าคือสถานการณ์ตัวนี้นะครับก็ยังไม่มีรายงาน
แต่ไม่มีการสรุปตัวเลขบอกว่ามีคนป่วย
มีคนติดเชื้อในจังหวัดระยองเท่าไหร่นะครับแต่ก็เรียนว่า
ประสบการณ์ของ การที่เราได้รับรู้ข้อมูลข่าวสาร
จนการที่เราได้ปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคมาสักระยะหนึ่งเนี่ย
มันก็ทำให้เกิดความตระหนักความที่จะ
นะครับ เพราะฉะนั้นการปิดเรียนนี่ก็คือเป็นการปิดเรียนที่เราไม่ได้บอกว่าเป็นสถานการณ์แพร่ระบาดร้ายแรงนะครับ
แต่ว่าเป็นการประเมินสถานการณ์สถานการณ์นะครับ
โดยเราจะปิดเรียนไประยะหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ประมาณเจ็ดวัน
วันก็นับจากเมื่อวานนี้สิบสี่บางแห่งก็เริ่ม
ห้าก็จะเปิดเรียนประมาณวันที่หลังยี่สิบไปนะครับ
ก็อยู่อยู่ภายใต้จำนวนวันที่
ระเบียบกระทรวงสาธิการได้กำหนดไว้ว่า
ผู้บริหารสถานศึกษาสามารถปิดสถานศึกษาได้
ในกรณีมีเหตุพิเศษนะครับเหตุ
ที่ว่านี้ก็หมายถึงเรื่องของสารภัย

ผมครับ ค่ะคือคือขออภัยค่ะศึกษาคือเรียนต้องต้องต้องนิดเดียวเพราะเวลาหมดแล้ว
คือกำลังจะบอกว่าสองร้อยกว่าแห่งนี้ก็คือปิดแค่เจ็ดวันแล้วก็จะกลับมามาเรียนมาสอนกันตามปกติถูกไหมคะ
ใช่ครับก็เป็นช่วงของการประเมินสถานการณ์ระหว่าง
ช่วงนี้ไปหาวันไปถึงวันศุกร์แล้วก็จะประเมินดูทีหนึ่งครับ
ได้ค่ะยังไงเดี๋ยวตามข่าวจากระยองต่อนะคะขอบคุณคุณชาตรีตอนนี้ก่อนนะคะ

ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็อย่างที่เราได้ยินคำตอบไปนะคะ
ส่วนคำถามที่นายกถามว่าจะต้องเยียวยาคนระยองแบบไหน
จริงแล้ววันนี้ท่านลงพื้นที่ท่านอาจจะได้คำตอบกับหูเองนะคะ
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะสวัสดีค่ะ